คุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาหน้าจอ
บอกว่ารอดูอาจารย์สุภาพวันนี้จะวิเคราะห์เรื่องอะไร
แต่ว่าอยากให้วิเคราะห์เรื่องของปากท้องและเศรษฐกิจ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องนี้
เรื่องของพิษจากโควิดสิบเก้าส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างไร

และที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
คนไทยบางคนไม่สามารถเข้าถึงเงินเยียวยาได้

ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

ยิ่งเวลาผ่านไปนานวัน
จะเห็นความเดือดร้อนของคนมากขึ้นมากขึ้นเป็น
ไทยเราเดินทางมาถึงจุดที่
คนฆ่าตัวตายเป็นรายวันเพราะเครียด งาน
ไม่มีงานทำไม่มีเงินที่จะกิน
ข่าวรายวันมาหลายวันแล้วนะครับ

มีหัว คู่ มีกิน
ฆ่า ลิงเจ้าพระยาสองศพ

อายุห้าขวบเท่านั้นชีวิตไปด้วย
แบบนี้จะมีต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหนเราก็ไม่รู้
นี่เป็นปรากฏการณ์ว่า

ผมว่าทั่วโลกก็มีปัญหานี้
เรื่องไม่มีจะกินคนไม่มีเงิน
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราพูดกันว่า
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่ตังแดงเดียว

ไม่มีเงินเลยแม้สักบาทเดียวเนี่ย ก็เป็นคำพูดเปรียบเปรย ว่าลำบากยากจนไม่มีเงิน แต่เดี๋ยวนี้
คำว่าไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตคนแล้วนะครับ

เมื่อตกงานไม่มีเงินเก็บ

เงินที่มีอยู่เท่าไหร่
พอใช้หมดก็ไม่มีเงิน

ฉะนั้นที่บอกว่าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ย

เมื่อวานนี้ที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์
มีปรากฏการณ์ที่สวนลุมครับ

มีทั้งคนที่ร้ายบ้าน

คือคนร้ายบ้านคนเร่ร่อนเนี่ย
เขาอยู่ที่สวนลุมมั่ง

แต่ว่าที่มาสมทบก็คือว่า

ไม่มีงานไม่มีเงิน

ก็เพราะคนเหล่านี้เขาเช่าห้องพัก
อยู่กันห้องหนึ่งก็อยู่กันหลายคน
กลางวันก็ไปทำงานเป็นกรรมกร
กลางคืนก็มานอนอยู่ห้องพัก

ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องพัก

ก็มีเสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวนะครับ
มานั่งนั่งนอนนอนอยู่สวนลุม

เขาเห็นบางคนไม่มีข้าวจะกินไม่เป็นไร
ลูกยังเล็กไม่มีนมจะกิน

ปากกาหยิบกระดาษมาเขียนข้อความว่า
ขอ

พอ
ข่าวนี้ลงไปในโลกออนไลน์
ก็กลายมาเป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์

เขาอยากกลับภูมิลำเนา

เพราะคิดว่าถ้าไปอยู่บ้านเกิด

มีข้าวสารกรอกหม้อ หาโน่นหานี่
กินประทังชีวิตไปได้เป็นมื้อ

อยู่กันแบบนี้อีกนานแค่ไหน

ประเด็นสำคัญคือนักข่าวไปถาม
ว่าไม่ไปขึ้นทะเบียน
รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล่ะครับ

มีหลายคนบอกให้ดิฉันไปยื่น

ไม่รู้จักวิธีการยื่นขอ

เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมบอกมาตลอดว่า

ไงครับ จะทำยังไงครับ
รับผลกระทบจริงแบบนี้ เขาไม่รู้เรื่องการลงทะเบียน
ทำยังไงครับที่จะไปสำรวจคนเหล่านี้ได้ด้วยยังไงครับนี่คือโจทย์ใหญ่
ไม่รู้เรื่อง ทะเบียนไม่เป็นเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ
ลำบากกันอยู่อย่างนี้ บอกลูกไม่มีนมจะกิน
เฉพาะที่นี่นะครับ ไม่เฉพาะที่สวนลุมที่พัทยาก็มีข่าวว่า
คนตกงานคนเล่ร่อน นอนเกลือนกันอยู่ริมถนน
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศ คนต่างประเทศนั้นแยกออกไป
แต่คนไทยกระทรวงพัฒนาสังคมทำอะไรกันอยู่ครับ
คุณจะต้องไปดูแลคนเหล่านี้ ยากดีมีจนเขาก็คนไทยด้วยกัน
เขาไม่มีอันจะกิน ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ ห้าพัน บาทอยู่ในกรอบการเยียวยา
กระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงแรงงานทำอะไรกันอยู่ครับ
เราต้องไม่ปล่อยให้พี่น้องของเราเนี่ยมันลำบากไม่มีจะกินถึง นี่ครับ
เขาเป็นประชากรเขาเป็นคนไทยเขาเป็นพลเมืองไทย
ครับ ฉะนั้นหลายจังหวัด ผู้ว่าในอำเภอถ้าในเขตเทศบาล เทศบาลอบจอบต ต้องไม่อยู่เฉยๆแล้วล่ะครับ
ต้องดูว่า นี่เรื่องการช่วยทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึงเนี่ย
วันนี้ผมอ้างเอาคำพูดของเลขาธิการสภาพัฒน์ดรทศพร ดรทศพรสิริสัมพันธ์
เลขาธิการของคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เนี่ยเขาเรียกกันว่าสภาพัฒน์
ได้ไปทำแบบสอบถามคนนะครับ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
การตอบแบบสอบถามพบว่า มีคนเพียง หนึ่งพัน กับ สามสิบห้า คนเท่านั้น
ที่ได้รับการช่วยเหลือแล้ว

หรือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับความช่วยช่วยเหลือ
แต่ว่าเอาเถอะนี่เป็นตัวเลขที่ไปสำรวจ
ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสามเมษา
ก็คาดหวังว่า หลังจากวันที่สิบสามเมษามาแล้วเนี่ย
จำนวนคนที่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือ
น่าจะมีมากกว่านี้น่าจะเพิ่มขึ้นมามากแล้ว
เพราะนี่เป็นการช่วยเหลือที่บอกว่าไม่ทั่วถึง
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับเรื่องเงินเยียวยาเนี่ย เมื่อวานเนี่ย
ฟังคุณลวรนแสงสนิทพูด
ก็พอเบาใจได้อย่างว่า
ตัวเลขที่จะเยียวยา เนี่ย อั้นไว้แค่สิบสี่ล้าน
คุณลวรนบอกว่า ผลของการคัดกรอง
มีคนเดือดร้อนมากจริง มีตัวเลขมากกว่า สิบสี่ ล้าน

เอออันนี้ก็ชื่นใจ

อนุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ตัวเลขสิบสี่ล้านเนี่ยประมาณการ
เพื่อจะกันเงินไว้ช่วยเหลือ
ในวงเงินในจำนวนสิบสี่ล้านคน
แต่ถ้าพบว่าไปสำรวจแล้ว
ยังมีคนตกค้างตกสำรวจ

ที่จะได้รับการช่วยเหลือเพิ่มมากกว่า
รัฐบาลจะต้องจ่ายทั้งหมด
เนี่ย ว่า ต่างแล้วครับแต่ว่าทั้งหมด
เนี่ย ผมย้ำอีกทีนะครับ
วครับ ราชการอาจ

ตามหลังแต่ว่าคราวนี้ ไม่เร็ว

เนี่ยที่เขาไม่มีกินเนี่ยเกิดร้อน
ไปหนึ่งวันก็หิวไปอีกหนึ่งวัน
ไปสองวันก็หิวโหยไปอีกสองวัน
ไปสามวันก็อดหยากไปอีกสามวัน
ปล่อยให้อยู่สภาพอย่างนี้ไม่ได้
ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องรัฐ
บาล

เขาทำไม่ได้ ปัญหาเยอะ
แล้วอย่าลืมว่า ห้าพันบาทเนี่ย
เป็นวันวันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทเองนะครับ
บาทเนี่ยถ้าอยู่ตัวคนเดียว

ถ้าวันละสามมื้อพอไหวครับ
แต่ถ้าคน ที่

อะไรให้ลูกกินครับ
เดือนละห้าพันหกสิบเจ็ดบาทต่อวันเนี่ย
สามเดือนกลับไปทำงาน ไม่ฟื้น

อยู่เขาไม่รับเข้าไปทำงาน

ครับ ใช่เรื่องใหญ่เฉพาะประเทศไทยผมคิดว่าทั่วโลกก็เดินทางมาถึงจุดนี้
จุดที่ หิวโหย มีจะกิน
ฝากรัฐบาลว่าไม่รู้จะพึ่งพาใคร
ต่ออะไรที่คิดว่าจะเป็นการแก้ปัญหาได้ต้องลงมาแก้ครับ
เรื่องค่า ปอนร้องขอให้คนอยู่บ้าน
อยู่บ้านที่อยู่มีแอร์ก็ต้องเปิดแอร์

ก็ทำให้ค่าไฟแพงขึ้นรายได้ก็ไม่มี

ที่ออกมาตรการออกมาแล้วว่าจะลดเท่านั้นลดเท่านี้
หรอกครับ ไปคิดสูตรใหม่
รัฐบาลไปขอให้เขาอยู่บ้าน
บ้านเขาต้องเปิดแอร์เปิดทีวี เปิดพัดลม

อยู่ขึ้นมาเห็นค่าไฟตาเหลือกกันหมดอย่างนี้
แล้ว รณรงค์ให้เขาอยู่บ้านทำไม
คือเรื่องที่ค่อยคิดค่อยแก้กันไปนะ

ของครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ด้วยนะครับสะท้อนปัญหา
การเยียวยาจากภาครัฐต่อประชาชนนะครับ
เขาบอกว่าอาจจะต้องคิดสูตรใหม่

จากการที่คนอยู่บ้านแล้วก็ร่วมมือกับภาครัฐนะฮะ
แต่ว่าที่อาจารย์ได้พูดไปเรื่องของเหตุสลดใจ

และทำให้เกิดการฆ่าตัวตายนะครับ

พ่อกับลูกสาววัยห้าขวบที่กระโดดน้ำเสียชีวิตนะครับ
ก็กรณีเป็นการพบศพของเด็กหญิงห้าขวบตรงนี้